โอ้โหวันนี้ข่าวแน่นรีบไปอุดรธานีกันก่อนเลยคุณผู้ชมครับ
ชาวบ้านที่บ้านดุงเนี่ยเขาร้องเรียนว่ามีพระ
มาเดินเรียรายขอค่ารถนะครับขอค่ารถ
ถ้าญาติโยมคนไหนไม่ให้
ท่านก็จะยืนมองหน้าอยู่แบบนั้นแหละ
แต่พอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเป็นยังไงไปดูครับ
เว้านำกันก่อน ไปจังไหนมาจังไหน อยู่วัดไหนเนี่ย ไอ้ระวังมาว่ากันละ ผมว่าผมเคยส่งหลวงพี่เชียนหนึ่งอยู่ได้แม่นบ่ จำผมได้บ่ต้องบอกผมก่อนว่าอยู่บ่อนไหนแท้
วัดใดแท้จำอยู่วัดใดแท้นอนอยู่วัดใดแท้ หลวงพี่สิบอกง่ายๆดีนะ
บ่ได้เด้หลวงพี่จะมาหาของเงินจังซี่นำบ้านซุมื้อซุมื้อจังซี่ก็บ่แม่น
ก็แต่นั้น เออข้าแต่นั้นออกไปขารถบ้านไกลเดี๋ยวโยมมาทัน มันว่ามันจิตของสงฆ์
เที่ยวก่อนก็สิท่ารถบัสนี่แหละผมก็ได้ส่งไปอยู่เที่ยวก่อนนั่นน่ะ
ก็คือถ้าว่ามันพระแท้ก็ศึกซะผมว่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน
อันนี้คุณผู้ชมครับนายวีระรักเสมอวงรองประธานสภา เทศบาล เมือง บ้านดุง ผม ว่าผมเคย ส่ง
บอกว่าโอ้โหพวกเขาเนี่ยสงสัยในพฤติกรรมของพระรูปหนึ่ง
ที่เดินขอเงินค่าน้ำมันรถไปทั่วเลยจากชาวบ้านในตลาด
ที่สำคัญถ้าใครไม่ให้เงิน

ท่านเนี่ยนะครับจำวัดอยู่ที่อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอกุมภาวาปี

พอเจ้าหน้าที่ตำรวจสพบ้านดุงเนี่ยมาถึงก็มา
ปรากฏว่าเขาบอกว่าหน้าไม่ค่อยเหมือนในใบสุทธิเท่าไหร่ครับ
แต่พระรูปดังกล่าวก็บอกว่าบวชมาได้หนึ่งพรรษาแล้ว
แต่บวชเนรมาเนี่ยเป็นสิบสิบพันศานะครับ
ส่วนในย่ามของหลวงพี่นะครับเงินแน่นย่ามเลยฮะเขาบอก
เจ้าหน้าที่แจ้งว่านี่ไม่ใช่กิจของสงฆ์ที่จะมาเดินขอ
เงินแบบนี้และแนะนำว่าถ้าไม่ใช่พระก็ไปศึกเถอะ
ลุกรนนะครับแล้วตัดบทบอกว่าเดี๋ยวอาตมาจะไปบอกขอสอ
ไปขึ้นรถโดยสารกลับกุมภาวะปีก่อนนะนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่หายสงสัยถามพระรูปนี้อีกว่า
ทำไมหลวงพี่ต้องมาเดินขอเงินด้วยมาเรียรายเงินด้วยมาบินทบาทเงินด้วย
คำตอบที่ได้รับคืออัตมาไม่ค่อยมีเงินและต้องการเงินไปซื้อยาให้โยมพ่อที่ป่วย
พอสิ้นประโยคนี้หลวงพี่รีบไปเลยครับเดินไปแล้วครับเดินไปแล้วครับ